แว้นไม่สนโลกซิ่งจักรยานยนต์เอ็นหลัง
แล้วก็โอ้โหผมยังทำไม่ได้เลย
ข้างพี่ปุ้ยเอ็นแบบนี้
ใช่แล้วก็คือทำแบบนี้แล้วก็หลับอะ
โยคะหรือไงพูดอย่างนี้ท่าโยคะป่ะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ท่าโยคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าพี่พลาดไปคนอื่นเขาทับพี่หรือพี่ไปชนเขา
เขาจะซวยไปด้วยครับ อันนี้ใช้คำ ว่าซวยได้เลย นะฮะไปดูก่อนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ฮะ เออ ค่ะ ของจริง ของจริง
พี่เบิร์ตหรือว่าเขาจะสวัสดีคันข้างหลังเปล่า?
อะไรนะสวัสดีเองแหละดอม
โอ้ยคุณผู้ชมอย่าไปทำนะนะฮะ
นี่นอนขับแบบนี้ท่าพนมมือเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ระวัง
นี่ฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านี่แหละต้นเฉย
โพสต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับข้อความบอกว่า
พลังใบหรือจะสู้พลังเม็ด
พี่ดูดมาแค่ขาเดียวใช่ไหม
ดูแล้วน่าจะเต็มถังของดีเมืองนครสวรรค
แต่คุณผู้ชมครับดูข่าวนี้ให้จบก่อน

ในคลิปน่าจะเห็นว่านะครับ
ผู้ชายที่แว้นโชว์ลีลาสุดเหวี่ยงปล่อยมือเอามือสองข้างเอ็นตัวมา

สวัสดีคนรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ

หมวกกันน็อกไม่สวมมีแต่ผ้าคลุมเหมือนเหมือนหมวกไอ้โม่งอะ

เออ โอ้เฉียดไปนิด ไม่ทำไปเพื่ออะไรอะคะ

นี่โอ้โห อย่าไปทำเลียนแบบเด็ดขาดนะ เจ้าของคลิป
เลิกงานกำลังจะขับรถจากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพนะครับ
ขับมาจากเส้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วก็เข้าเส้นหลักถนนสายเอเชียใช่ไหม
เจอรถคันนี้สังเกตเห็นว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
พฤติกรรมแปลกแบบนี้ก็ตั้งกล้องถ่ายเอาไว้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถอันตรายมากคล้ายเหมือนจะเสพยามา
ดูเหมือนจะดีดนะฮะแต่อย่าเพิ่งตัดสินเขานะ
โดยระยะทางที่ขี่ตามหลังขออภัยฮะขับตามหลังมอเตอร์ไซคันนี้มาเนี่ย
น่าจะประมาณสักสี่ถึงห้ากิโลเมตรได้
เขาก็กดแตร่เตือนเป็นระยะระยะนะฮะเพราะเกรงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ขี่รถไปชนรถคันอื่นที่อยู่บนถนนเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุสลดขึ้นมา
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับตำรวจสพพยุหะคีรี
ทราบชื่อแล้วนักแว้นคนนี้ชื่อในชัดพุ่มเกษมอายุประมาณสี่สิบเก้าปี
โอ้โหพี่อายุไม่ใช่น้อยนะนี่นี่ นี่แอคท่าด้วย ท่าด้วย
เป็นชาวบ้านหมู่หกตะบนยางลาดขอไปครับตะบนยางตาน
อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
ขี่รถจักรยานยนต์คึกขนองชอบโชว์ขี่เร็ว
แถวนั้นเขารู้จักกันดีนี่แล้วท่าประจำของเขา
เรื่องต้นออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตในการขับขี่นะครับ
เดี๋ยววันนี้สิบโมงนะครับตำรวจจะนำตัว
ส่งฟ้องศาลจังหวัดนครสวรรค์ต่อไป

ไม่ต้องเสพไม่ต้องอะไรเขาก็ทำได้
แต่พี่อย่าทำอีกเลยครับอันตรายคนอื่นจะ
แม่เคาะร้ายฮะเคาะร้ายไปด้วยครับ